ไปดูเหตุระทึกที่เกริ่นเอาไว้ก่อนปิดเบรกที่แล้วที่ปราจีนบุรีคุณผู้ชมค่ะ
แก๊งโจรแก๊งนี้เนี่ยขับรถยนต์มามีการวางแผนแบ่งงานกันเป็นอย่างดี
จะมาเอาบิ๊กไบท์ของเขาอ่าเจ้าของหอพักตรงนี้เนี่ยนะคะ
เขาผิดสังเกตก็จับตาดูตั้งแต่เข้ามาแล้วล่ะค่ะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยเอาปืนไปยิง หนีกระเจิงเลยค่ะคุณผู้ชมอืม
ขโมยขโมย ไปแล้ว
เนี่ยค่ะเขาตื่นกันทั้งครอบครัวแล้วค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนช่วงตีสามครึ่งของเมื่อวาน
กุมภาพันธ์ที่หอพักแห่งหนึ่งที่ปราจินบุรี
นี่คือตอนที่เจ้าของเนี่ยเขาเอาปืนไล่ยิงขู่
โจรขโมยรถบิ๊กไบท์ที่จอดไว้ในหอพัก

ตะโกนบอกคันสีขาวอะค่ะรถคันสีขาวรถขโมย
ครับเนี่ยค่ะกระเจิงไปนะคะ
คลิปอีกมุมหนึ่งจะเห็นว่ามากันเป็นทีมนะคะ
ให้คนหนึ่งขับรถมาส่องแล้วสำรวจประตูห้องพักก่อนนะคะ
แล้วให้อีกสองคนเดี๋ยวเราจะเห็นว่าคนหนึ่งสวมหมวก
อีกคนนึงผมยาวประบ่าย่องเข้ามาขโมยบิ๊กไบท์
แล้วอีกคนนึงก็ดูต้นทางจอดรถรออยู่หน้าบ้านนะคะ
คือคลิปเนี่ยเห็นหน้าคนก่อเหตุชัดเลยนะคะ
เจ้าของห้องเช่าคุณพิษสุนันนะคะ
เขาบอกได้ยินเสียงหมาเห่านะคะ
ดังนานเลยเธอก็เลยไปปลุกแม่ไปดูกล้องวงจรปิดกัน

ทำทีเหมือนจะเข้ามาจอดในหอพัก
แต่ว่าจอดเลยรั้วไปห้าเมตร
แล้วก็เดินเข้าไปนะคะที่จุดที่จอดรถบิ๊กไบท์ที่จอดอยู่นะคะ

เพราะหอพักเนี่ยจะไม่มีบุคคลภายนอกเข้ามาตอนกลางคืนก็เนี่ยจับตาดูจับตาดูจากกล้องวงจรปิดนี่แหละ
แล้วเรียกพ่อมาด้วยมาดูสถานการณ์ด้วยกันเนี่ยค่ะมาแล้วนะคะ
คุณสมเกียจเสนเชื้อเป็นคุณพ่อเนี่ยค่ะ ครับ
สุดท้ายแต่บอกเขาบอกเขายืนมองจากชานบ้านเขาเห็นเขาเห็นโจรมาพอดีก็จะตะโกนถามบอก
มาจากไหนมาหาใครโจงก็ยังตอบนะบอกมาหาน้อง
ตอบไปด้วยบอกมาหาน้อง น้องไหนก็ไม่รู้น้องบิ๊กไบท์มั้งนะ น้องไหนอะ
เป็นจังหวะเดียวกันกับโจรอีกสองคนวิ่งสวนออกไป
คราวนี้พ่อมั่นใจเลยโจรแน่ก็สั่งให้หยุดแล้วยิงขู่ไปสองนัด
เท่านั้นแหละค่ะวิ่งหนีพ่อยิงตามไปอีกสามสี่นัดเพื่อสกัด
แต่ว่าพวกโจรเหล่านี้ก็ขึ้นรถยนต์แล้วขับหนีไปอย่างรวดเร็วค่ะ
มันก็ไม่หยุดผมก็เลยยิงครูไปสองครั้งปั้งปั้งมันก็วิ่ง
พอวิ่งไปขึ้นรถด้วยกันผมก็เข้าใจว่ามันต้องมาด้วยกันแน่
ผมก็ยิงไปอีกประมาณสี่นัดได้
ตอนที่ตัดสินใจยิงเนี่ยยิงยิงตอนคนร้ายอยู่ตรงช่วงไหน น่าจะ
น่าจะช่วงจะออกประตูพอดีเพราะว่าผมมองเห็นพอดี
ถ้าถ้ามาอยู่ตรงช่วงนี้ไปจะมองไม่เห็นครับถ้ากำลังจะโผล่รั้วพอดี
เนี่ยค่ะทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากกล้องวงจรปิด
เห็นเขาเห็นหมดเขาเห็นหมดตั้งแต่แรกนะคะ
คันนี้คันเดียวแบบไม่เกรงกลัวเลยนะคะ เรื่องนี้นะคะผู้กำกับสภศรีมโหสถบอกว่าดูจากกล้องวงจรปิด
เห็นพฤติกรรมชัดเจนแล้วกล้องก็จับใบหน้าชัดเจนด้วยนะคะตอนนี้คาดว่าอีกไม่นานนะคะ
ก็เดี๋ยวน่าจะได้ตัวนะคะสภศรีมโหสถนะคะ ต้องดำเนินการเรื่องนี้ต่อค่ะ